แต่ละสมการที่จะเกิดขึ้นนั้นนะครับก็คงต้องรอดูด้วยครับว่า
พรรคการเมืองต่างๆเขาจะมีแนวโน้มอย่างไรวันนี้ครับ
วันนี้นักข่าวได้เจอกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
เพราะว่าบรรดาคณะรัฐมนตรีหลายต่อหลายท่าน
ก็เดินทางไปที่มณฑลพิธีท้องสนามหลวงนะครับ
ไปร่วมพิธีทำบุญตักบาทถวายเป็นพระราชกุศล
เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพันศาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
เจอนักข่าววันนี้ไม่ได้ให้สัมภาษณ์ครับ
สีหน้าเรียบเฉยตามปกติ
ไม่สัมภาษณ์พลเอกประยุทธ์เพราะว่าท่านไม่ตอบอะไรใด
งั้นเราลองสัมภาษณ์พลเอกประวิทย์หน่อยก็แล้วกันครับ
เจอพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
ก็สอบถามเกี่ยวกับกระแสข่าวพักร่วมรัฐบาล
มีข่าวแววว่าเดินทางไปที่ฮ่องกง
ดิวลลับกับคุณทักษิณชินวัฒน์อดีตนายกรัฐมนตรี

พรรคพลังประชารัฐส่งตัวแทนไปด้วยหรือเปล่า
หลายคำถามพลเอกประวิทย์ไม่ตอบเลยครับ
ถามต่ออีกว่าท่าทีในการโหวตนายกรัฐมนตรี
ในครั้งหน้าของพลังประชารัฐจะมีท่าทีอย่างไร
และพลังประชารัฐพร้อมจะร่วมทำงานกับเพื่อไทยหรือเปล่า
ดูบรรยากาศหน่อยครับ เห็นเห็นช่วงนี้มีข่าวบินดิวครับพรรคพลังประชารัฐได้มีบินไปคุยไหมครับตัวแทนรัฐบาล กับคุณทักษิณ
ไม่ตอบครับ เดินจ้ำเอาจ้ำเอาอย่างเดียวเลยครับ ค่ะ
แต่ละคำถาม วันนี้สิ่งที่นักข่าวสังเกตเห็นครับ
มีบางช่วงรัฐมนตรีหลายคนจับกลุ่มพูดคุยกัน
แล้วก็สีหน้าสีตาแต่ละคนที่มาพูดคุยกันก็ยิ้มแย้ม
นี่รัฐมนตรีช่วยกระทรวงสาธารณสุขครับคุณสาธิตปิตุเตชะ
พูดคุยกันด้วยสีหน้าชื่นมื่นครับคาดการว่าน่าจะคุยกันเกี่ยวกับเรื่องการโหวตนายกรัฐมนตรีหรือไม่อย่างไรคุณสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีพลังงานคุยกับบิ๊กป๊อกพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาเมื่อกี้นี้นะครับ นอกจากนี้ยังพบว่ามีรองหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยมีคุณทรงศักดิ์ทองศรีคุณมนัญญาไทยเศรษฐ์แกนนำพรรคภูมิใจไทยเมื่อกี้นี้เห็นคุณสาธิต
พลังอะไรกันหรือไม่อย่างไร
นอกจากนี้ครับคุณสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรี
ช่วยกระทรวงการคลังในฐานะเลขาธิการ
พรรคพลังประชารัฐยืนล้อมวงกัน
อันนี้วงนี้เลยครับจะเห็นเลยว่ามีจากประชาธิปัตย์
มีจากพลังประชารัฐและภูมิใจไทย
คุยกันอยู่ในวงคุยนี้
สีหน้าท่าทางอารมณ์ดีและเอามือมาประสานกันหัวเราะหยอกเอินกันด้วย
ก็น่าจะเป็นทิศทางที่ดีหรือเปล่า
ส่วนคุณอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพักภูมิใจไทยครับ
เดินเข้ามาร่วมพูดคุยด้วยโดยจังหวะหนึ่งได้คุยกับคุณสาธิต
แล้วทำไม้ทำมือพี่กระเต็นแล้วคุณผู้ชมลองดูนะครับ
สังเกตเห็นนี่นี่กันไกลค้อนกระดาษหรือเปล่า
เอออันนี้กันไกล เนี่ยค่ะค้อน กัน ไกลค้อนกระดาษ เนี่ยนี่
ถ้าเป่ายิงฉุบหรือเปล่าหรือตีความเป็นนัยยะอื่นๆได้อีกไหม

มีสองเนี่ยเขาก็จะเป่ายิ่งฉุบใช่ไหมคะ

ถ้ามีสามก็เป่ายิ่งชุบแล้วคนแพ้ก็ออกไปทีละทีละหนึ่งอย่างนี้เหรอ?
แต่ผมเคยเห็นนะในวงใหญ่ก็มีเล่นเกมเป่ายิงฉุบ

วันนี้ได้เจอก็ได้ถามนะคะถึงการโหวตว่า

จากการโหวตครั้งที่จะถึงนี้หรือไม่นะคะก็
คุณธนกรได้พูดถึงกระแสการดีลเพื่อตั้งรัฐบาลด้วยนะคะ
ว่าการเมืองก็ว่ากันไปตามระบบ
แล้วก็เชื่อมั่นว่านายกรัฐมนตรีเนี่ยจะได้ในเร็ววันนี้ค่ะ
หนักใจหรือเปล่าที่ถูกมองว่าสองพักการเมืองที่มีจุดยืนต่างกัน

คุณธนกรก็ตอบบอกว่าวันนี้เป็นเวลาที่หลายฝ่ายต้องมาพูดจากันมากขึ้น

เพราะวันนี้มีเรื่องบางอย่างที่อันตรายต่อประเทศมากกว่า
ฉะนั้นก็เป็นเวลาที่เหมาะสมที่หลายฝ่ายควรจะมาช่วยกัน
และผู้สื่อข่าวก็ถามย้ำว่าเอ่อ
คุณธนกรย้ำนะคะบอกว่าพักรวมไทยสร้างชาติ
สามารถทำงานร่วมกับพรรคเพื่อไทยได้ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรกัน
ส่วนรัฐบาลเสียงข้างน้อยคงไม่มีแล้วค่ะ ผมว่าวันนี้เนี่ย มันเป็นเวลา
ที่หลายๆฝ่ายมันน่าจะพูดจากันได้มากขึ้นนะครับและเพราะว่า เรื่องอดีตก็ก็ว่ากัน
สำหรับประเทศนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมที่หลายๆฝ่ายต้องมาช่วยกัน คือสามารถทำงานร่วมกับเพื่อไทยได้ใช่ไหมคะ ผมว่าก็ไม่ ดูไม่น่าจะมีปัญหาอะไรกันนะฮะเพราะว่า มันก็
คือผมว่าถ้ายึดประโยชน์ประเทศชาติเป็นหลัก

รัฐบาลเสียงข้างน้อยคงไม่มีแล้วครับครับ ผู้สื่อข่าวก็ถามต่อนะคะเรื่องการโหวตนายกรัฐมนตรีรอบนี้เนี่ยคุณธนกรว่าจะผ่านหรือเปล่าก็ได้คำตอบบอกว่าถ้าคุยกันก่อนมันก็คงผ่าน
เพราะว่าในทางการเมืองเนี่ยทุกฝ่ายก็ต้องหารือนอกรอบกันก่อน และย้ำจุดยืนพรรครวมไทยสร้างชาตินะคะว่าถ้ามีพรรคก้าวไกลร่วมก็จะไม่สนับส
นุนเพราะว่ายังมีนโยบาย